วันนี้ทีมข่าวของเราก็สำรวจตรวจสอบถนนเส้นนี้
ถนนพัฒนาคูขวางและถนนปากนคร
หน้าตลาดเทศบาลนครศรีธรรมราช

ดังนั้นติดตามการรายงานได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตร

มาจากบริเวณถนนปากนครที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญครับ

ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่บนถนนปากนครนะคะ
ซึ่งอยู่ด้านหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
โดยจุดนี้นะคะถือเป็นจุดสำคัญเนื่องจากเป็นแหล่งเศรษฐกิจ
แล้วก็เป็นจุดที่เป็นแหล่งรวมร้านค้าต่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวไปให้ดูมวลน้ำที่กำลังท่วมขังอยู่ในพื้นที่
จะเห็นชัดเจนค่ะว่าระดับน้ำท่วมขังเต็มพื้นที่แล้วนะคะ
แล้วก็มีระดับน้ำสูงกว่าสี่สิบเซนติเมตร
จะเห็นว่ามีประชาชนนะคะที่ต้องเดินลุยน้ำเพื่อที่จะออกไปจับจ่ายซื้อของนะคะ
สร้างความยากลำบากให้กับแม่ค้าแม่พ่อค้าที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
ส่วนรถนะคะที่สัญจรไปมาต้องเป็นรถขนาดใหญ่
แล้วก็ต้องสัญจรโดยควบคุมความเร็วนะคะ
เนื่องจากว่ากังวลว่าระดับน้ำนั้นที่กระเด็นไป
อาจจะซัดเข้าไปในพื้นที่ของร้านค้าที่อยู่โดยรอบนะคะ
หากมองตรงไปค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะสังเกตเห็นนะคะ
ว่าถนนเส้นนี้ถนนซอยปากนครจะเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ของ ถนนใหญ่นะคะ
ซึ่งเรียกว่าถนนพัฒนาการคูขวาง
เป็นถนนสายหลักของเมืองนครศรีธรรมราชที่ยังคงมีน้ำท่วมขังเช่นกัน
ถัดไปด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะคุณผู้ชมจะเห็นค่ะว่า
ภาพด้านหน้าตลาดสดเทศบาลนครศรีธรรมราช
จากเดิมที่เป็นร้านค้าเปิดทำการค้าขาย
วันนี้ปิดเป็นวันที่สี่แล้วนะคะแล้วก็ไม่สามารถเปิดทำการค้าขายได้
เนื่องจากได้รับผลกระทบจากน้ำป่า ไหลหลากแล้วก็เข้ามาท่วมขังในพื้นที่นะคะ
โดยขณะนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีรถของพี่ทหาร
รวมไปถึงรถปอพที่ยังจำเป็นจะต้องสัญจรผ่านในเส้นทางนี้
เพื่อที่จะเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ในพื้นที่ของเมือง แล้วก็ในพื้นที่ของเขตเทศบาล
นครศรีธรรมราช กันอย่างต่อเนื่องนะนะคะ
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศร้านค้าฝั่งนี้
ไม่ว่าจะเป็นร้านโทรศัพท์มือถือร้านแบตเตอรี่นะคะ
แหล่งเศรษฐกิจตรงนี้ต้องปิดทำการค้าหมดเลย
เดี๋ยวลองคุยกับพี่คนนี้แล้วกันสวัสดีค่ะ
คุณพี่คะเป็นยังไงน้ำลดลงกว่าเดิมไหม

ก็ตอนนี้ก็ลดลงมาระดับหนึ่งนะครับ
ต้องรอระวังอีกว่าฝนจะลงมาซ้ำเติมอีกหรือเปล่านะครับ
เหมือนกับน้ำเข้าไปในร้านก็เกิดความเสียหายบ้าง

เมื่อคืนนี้จริงด้านในร้านเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำถูกต้องไหมคะ

ก็คือพื้นพื้นข้างบนนี้คือท่วมหมดเลย
ท่วมครับแต่ใช่ครับผม

แล้วตอนช่วงเช้าลดลงมาถึงด้านหน้านี้เลยใช่ไหมคะ

จากในร้านก็ประมาณสักสิบเซน

ถือว่าระดับน้ำลดลงช้าหรือว่าลดลงเร็ว

ตอนนี้มีความกังวลเรื่องไหนบ้างคะพี่?
ตอนนี้ก็กังวลเรื่องเศรษฐกิจของร้านนะครับ
เพราะว่าร้านก็ขายของประเภทอุปกรณ์ไอทีนะครับ
ถ้าระบบไฟอะไรอย่างนี้มันจะเกิดปัญหาเยอะนะครับ
ก็ยังเป็นห่วงอยู่ ครับผม
ก็หวังว่าฝนจะไม่ตกลงมาเพิ่ม
ขอให้เป็นแบบนั้นครับขอขอให้เป็นแบบนั้น
แล้วถ้าเทียบกับปีห้าสี่กับปีนี้ปีไหนมากกว่ากันคะ ปีนี้เยอะกว่าครับ
ปีนี้เยอะกว่า ครับผม ปีนี้เยอะกว่า
ขอบพระคุณมากค่ะที่พี่ให้ข้อมูล
คุณผู้ชมค่ะนั่นนะคะก็เป็นเสียงของชาวบ้านนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในจุดจุดอื่นกันบ้างนะคะ
ที่ทีมข่าวได้สำรวจมานะคะก็พบว่า น้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้นะคะ
ชาวบ้านแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะ
มวลน้ำที่ไหลบ่าเข้าท่วมถือว่ารุนแรงแล้วก็หนักสุด
ในรอบสามสิบปีก็ว่าได้นะคะ
อีกทั้งหากเทียบกับสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้ว
มวลน้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าปีนี้นั้นมีปริมาณมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมามากค่ะ
โดยลักษณะของมวลน้ำที่ยังท่วมขังอยู่ในพื้นที่ของถนนปากนคร
หรือว่าด้านหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราช
ลักษณะน้ำตอนนี้นะคะก็มีสีขุ่นค่ะ
แล้วก็เริ่มมีเศษขยะลอยเข้ามาปนเปื้อนนะคะ
ทำให้ประชาชนและชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างออกมาเก็บขยะนะคะ
เพื่อไม่ให้ปิดกั้นท่อระบายน้ำที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศสดนะคะ
รวมไปถึงสถานการณ์น้ำนะคะที่ยังคงท่วมขังอยู่ในพื้นที่
ด้านหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราช
และก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงเกาะติด
และจะไปสำรวจพื้นที่อื่นเพิ่มเติมนะคะ
นี่คือบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากพื้นที่ของตลาดสด
เทศบาลนครศรีธรรมราชค่ะ

ก็มีรายงานล่าสุดนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่นะ

ลงพื้นที่ที่นครศรีธรรมราชไปเยี่ยมเยี่ยมประชาชนด้วย